คุณผู้ชมคะมาดูความคืบหน้าคดีนี้หน่อยค่ะ
จริงแล้วคดีนี้เกิดขึ้นเมื่อสามปีก่อนตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้านะคะ
แต่ว่าทางครอบครัวยังคงตามเรื่องนี้อย่างต่อเนื่อง
กรณีน้องอ้ำเด็กชายวัยห้าขวบค่ะ
เด็กชายธนวัฒน์แก้วตาหายตัวไปจากบ้านที่จังหวัดขอนแก่นนะคะ
ขณะที่ไปนั่งดูรถตักดินที่เขากำลังขุดสระอยู่

แล้วพยานคนเดียวเลยก็เป็นเด็กอายุแค่สี่ขวบ
ทุกวันนี้เจ็ดขวบแล้วนะคะพยานคนนี้
แล้วพยานคนนี้เด็กน้อยคนนี้ให้การกับตำรวจ

บอกว่าน้องอ้ำที่หายตัวไปเพราะว่าถูกรถตักดินชน
แล้วก็น้องอ้ำเนี่ยอยู่ในสระอย่างนี้ค่ะ
น้องอ้ำก็คือในภาพในรูป
ใช่ค่ะครอบครัวไปให้ทางมูลนิธิกระจกเงาช่วยเหลือ
ตามหาตัวนะคะแล้วทางครอบครัวไปพึ่งหมอดูอะค่ะ
หมอดูก็บอกว่าน้องเสียชีวิตแล้วถูกรถตักดินสับเป็นชิ้น

หมอดูบอกตรงกับพยานคนเดียวที่เป็นเด็กอะนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตั้งแต่กุมภาพันธ์ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้านะคะ
น้องอ้ำเนี่ยหายตัวไปจากบ้านเพราะว่ามาดูรถตักดินกำลังขุดสระวง
แล้วสระวงอยู่ห่างจากบ้านไปกิโลหนึ่งเป็นสระขนาดใหญ่ค่ะ
อยู่ริมถนนสายเปยน้อยบ้านไผ่อำเภอเปยน้อยจังหวัดขอนแก่น
น้องอ้ำหายตัวไปทางครอบครัวก็ออกตามหาทุกวิถีทาง
แจ้งตำรวจแจ้งมูลนิธิกระจกเงาประกาศตามหาคนหาย
จนถึงวันนี้ยังไม่เจอสามปีแล้วนะคะครับครอบครัวบอกว่า
ก็เริ่มทำใจว่าน้องน่าจะเสียชีวิตไปแล้ว ครอบครัวติดใจสงสัยค่ะว่า
น้องอ้ำเนี่ยไม่น่าจะหายไปไหนไกลก็เลยคิดว่าน่าจะเสียชีวิตอยู่ในสระวงนี่แหละ
เพราะสระวงเป็นจุดสุดท้ายที่น้องอ้ำปรากฏตัว ครอบครัวให้หมอดูช่วยตามหา
หมอดูหลายคนเลยนะคะก็บอกว่าน้องอ้ำไม่อยู่แล้วถูกรถตักดินสับเป็นชิ้น
ร่างปนไปกับดินแล้วแล้วก็ถูกฝังอยู่ใต้ดินในสระวงแต่มันไม่มีหลักฐานอะไรไงคะ
ก็มีแค่เนี่ยหมอดูบอกแล้วก็มีหลักฐานสำคัญก็คือพยานวัยสี่ขวบในขณะนั้นน่ะนะคะ
เป็นคนเดียวที่ให้ข้อมูลกับตำรวจแต่ข้อมูลที่พยานวัยสี่ขวบคนนี้ค่ะ
ให้ข้อมูลกับตำรวจให้ข้อมูลกับทีมสหวิชาชีพตั้งแต่สี่ขวบจนถึงทุกวันนี้เจ็ดขวบก็ยืนยันคำเดิมเลย
ยืนยันคำเดิมว่าเห็นน้องอ้ำเนี่ยถูกรถตักดินชนแล้วรถตักดินก็เหยียบน้องอ้ำจนเสียชีวิตคาสระวง
ดังนั้นเจ้าหน้าที่ก็ยังคงเดินหน้าค้นหานะคะ
วันนี้นักข่าวของเราก็ไปที่บ้านนะคะบ้านเลขที่ห้าสิบสองหมู่เจ็ดตำบลเปยน้อยอำเภอเปยน้อยจังหวัดขอนแก่น
เพราะรู้มาว่าจะมีการสูบน้ำจากสระวงตรงนี้ค่ะ
เพราะเจ้าหน้าที่ยังคงตามหาให้นะคะก็คือจะสูบน้ำขึ้นมาเพื่อหากระดูกน้องอ้ำว่าอยู่ในสระหรือเปล่า
ทีมข่าวเราไปคุยกับคุณยายของน้องอ้ำค่ะคุณยายสมหวังปรกังอายุห้าสิบเก้านะคะ
คุณยายบอกว่าวันนี้จะมีการสูบน้ำขึ้นมาจากสระจริงเพื่อค้นหากระดูกของน้องอะนะคะ
เปือยน้อยบอกว่าได้มีการประสานขอเครื่องสูบน้ำจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นมาสูบน้ำออกจากสระ
เพื่อจะขุดบริเวณตรงนี้ค่ะเพราะเชื่อว่าศพของน้องอ้ำถูกฝังอยู่ในดินใต้สระน้ำแห่งนี้
คุณยายบอกว่าส่วนตัวเชื่อว่าหลานชายตายไปนานแล้วหมอดูทุกคนบอกตรงกันว่าน่าจะเสียชีวิตแล้ว
ซึ่งย้อนไปตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ช่วงที่เริ่มขุดเบาะทำสระวงใหม่ๆอะค่ะ ในสระยังไม่มีน้ำนะคะ
ก็มีการขุดดินหาร่างน้องนะแต่ขุดยังไงก็ขุดไม่เจอ
จุดที่ขุดเมื่อปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าเป็นคนละจุดที่ขุดวันนี้ค่ะ
วันนี้เจ้าหน้าที่นำทงแดงไปปักเลยจุดที่เจ้าหน้าที่เอาทงแดงไปปักว่าจะขุดเนี่ยนะ
เจ้าหน้าที่คาดว่าศพน้องอ้ำน่าจะฝังอยู่ตรงนี้ตามคำให้การของพยาน
และถ้าขุดเจอกระดูกทางครอบครัวบอกว่าจะนำกลับบ้านไปทำบุญอุทิศส่วนกุศลนะคะ เขาคือทำกับเด็กน้อยได้ปานนั้น หาพระ เพิ่นก็ว่า ตายแล้วเนาะ ตายแล้วเพิ่นก็ว่า ไม่เห็นดอกเขาตีละลายไปกับดินแล้ว บางเจ้าเนาะเขาบอกมาว่าจังซั่น ค่ะ อืม
ก็คุณยายสมหวังนะครับบอกว่าหากเป็นไปตามที่หมอดูบอกก็อยากจะถามคนขับรถตักดินในวันนั้นนะฮะ
ว่าจิตใจทำด้วยอะไรทำไมถึงทำกับเด็กห้าขวบได้ขนาดนี้คือในวันนั้นน่ะถ้าชนน้องอ้ำจริง ทำไมไม่ลงมาดู ไม่จอดรถลงมาช่วยอะไรอย่างเงี้ยทำไมถึงขั้นต้องแบบค่ะ อืม

สับสับสับจนเป็นชิ้นชิ้นแล้วก็กลบฝังอยู่ในสระน้ำ ค่ะ
ผู้สื่อข่าวได้สอบถามความคืบหน้าเรื่องนี้ไปยังพันตำรวจเอกณัฐวุฒิภูลเจริญผู้กำกับการสภ.เปือยน้อยนะครับ
ทำให้ทราบว่าที่มีการสูบน้ำออกจากสระวงในขณะนี้ก็เพื่อต้องการจะขุดหากระดูกน้องอ้ำ
เพื่อเอามาตรวจพิสูจน์ทางนิติวิทยาศาสตร์นะฮะ
ในทางคดีตำรวจไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับแม้ว่าจะผ่านมาสามปีแล้ว
ได้เชิญผู้รับเหมาขุดสระมาสอบปากคำแล้ว
รู้ตัวคนขับรถตักดินในวันนั้นแล้ว
เรียกตัวมาสอบปากคำแล้วนะครับ
ซึ่งได้แจ้งข้อกล่าวหาไปแล้ว
ก็คือกระทำการโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย

คนขับรถให้การปฏิเสธทุกข้อหานะฮะ
บอกว่าไม่รู้ว่าขับรถชนเด็ก

หรือไม่อย่างไรคือเขาบอกเขาไม่รู้เรื่อง
เขาก็ทำงานของเขาตามปกติ

อยู่ในสำนวนการสอบสวนตำรวจบอกว่ายังไม่สามารถเปิดเผยได้มากกว่านี้
เดี๋ยวจะเสียรูปคดีนะครับแต่ย้ำว่าตำรวจตั้งใจทำคดีนี้
และจะคลี่คลายคดีให้ทุกอย่างชัดเจน
ตอนนี้ประสานหน่วยงานทรัพยากรกรณีวิทยา ทรัพยากรธรณีวิทยานะครับให้มาร่วมตรวจสอบ
หากมีการขุดพบชิ้นส่วนจะได้ยืนยันก่อนว่าหนึ่ง ถ้าสูบน้ำออกจากสระหมดนะเนี่ย
ตรงแถวปักทงแดงอย่างเงี้ยแล้วถ้าเหลือแต่ดินแล้วขุดแล้วเจอกระดูก
ต้องให้ทางทรัพยากรธรณีวิทยาเขามาช่วยตรวจสอบแล้วมายืนยันก่อนว่า
ใช่กระดูกมนุษย์ไหมถ้าใช่ก็ต้องไปตรวจต่อ

ยืนยันว่าเจ้าหน้าที่จะทำทุกอย่างให้ชัดเจน

ครอบครัวน้องอ้ำจะได้สบายใจ
นักข่าวของเราก็เลยไปสำรวจรอบรอบสระวงนะคะเนี่ยค่ะ
เครื่องสูบน้ำขนาดใหญ่ ทางด้านทิศตะวันออกของสระ
แล้วก็กำลังสูบน้ำไปลงพื้นที่ข้างเคียงเป็นพื้นที่การเกษตรของชาวบ้าน
ส่วนทงแดงที่เห็นอยู่ก็คือจุดที่เชื่อว่าน้องอ้ำถูกฝังอยู่ตรงนั้น
คืออยู่ทางมุมสระทางด้านทิศตะวันตกนะคะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมีการแถลงความคืบหน้าของคดีนี้นะคะ
ที่สพเปยน้อยเวลาสิบโมงเช้านะคะ

แล้วสามปีที่แล้วเนี่ยมันยังไม่มีน้ำไง ใช่
ถ้าน้องถูกฝังกลบไปตรงนั้นจริงก็ต้อง
ก็ต้องภาวนาให้เจอกระดูก หรือเจออะไรก่อนนะครับนะคะ